วงการตลกกันบ้างดีกว่าซุปตาตลกหม่ำจกมกค่ะ
วันเกิดพี่หม่ำปีที่ผ่านมาเกือบทำวงแตกแตกคุณผู้ชม

เพราะอะไรพี่มดภรรยานะคะพูดเรื่องเมียน้อยขึ้นมา

เจาะแจ๊ริมจอ
วันเกิดปีนี้แฮปปี้ไม่มีใครเกินตาหม่ำแล้วล่ะค่ะ
ก็ไหนจะได้เงินจากลูกปึกใหญ่

หลานสาวสุขภาพแข็งแรงหอมซ้ายทีขวาที

ทีเด็ดอยู่ตรงคุณภรรยาพี่มดนี่แหละค่ะ
คำอวยพรสะดุ้งไปทั้งคุ้งน้ำเลยเจ้าค่ะ
ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรง อย่าหักโหมงานให้หนักมากนะคะ ดูแล แล้วก็เรื่องเมียนงเมียน้อย
นี่ก็เลิกได้นะคะคุณพ่อค่ะแล้วก็
เรื่องเมียนงเมียน้อยนี่ก็เลิกได้นะคะคุณพ่อขาแล้วก็
เรื่องเมียน้อยนี่ก็เลิกได้นะคะพ่อขา
เรื่องจริงมาล้อเล่นถนัดนัก
ตอนแรกไม่เคยเชื่อพอพี่มดเมียหม่ำออกมาพูดเอง
โอ้ยเท่านั้นล่ะค่ะถึงได้รู้ว่าแค้นไม่หาย
ขนลุก
ใดคือเขามีความสุขกราบเท้าสามีที่รัก
มีวันนี้เพราะพี่หม่ำขยันทำงานฮึบ ที่ผ่านมาใคร
พูดไม่เคยเชื่อเลย แต่พี่มดออกมาพูดเอง เชื่อกันหรือยังแล้วพวกเรา พวงมาลัยสั่นแล้วอะ